เหตุผลหนึ่งนะคะที่แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย มีการย้ายฐานที่มั่นจากทำเนียบรัฐบาลมาที่แยกราชประสงค์เพราะมองว่า ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยใกล้กับสถานที่ข้าราชการ ซึ่งเสียเปรียบทางด้านชัยภูมินะคะก็เลยย้ายมาที่แยกราชประสงค์แยกราชประสงค์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยอยู่เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเขากครับครับ็เลยบอกว่าจะมาปักหลักชุมนุมกันที่นี่ตั้งแต่เย็นวันนี้เรื่อยไปจนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกนะคะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศ
ที่บริเวณแยกราชประสงค์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่าบรรยากาศยังอยู่ในปกตินะคะยังไม่มีสัญญาณของการปักหลักชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรหกสามการจราจรก็ยังคงสามารถสัญจรได้ตามปกติแบบนี้ค่ะ แต่ตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะตอนนี้มีกลุ่มคนเสื้อแดงเพียง สองถึงสาม คนที่เดินทางมาบริเวณนี้เท่านั้นขณะที่บริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่

พื้นที่แยกราชประสงค์โดยเด็ดขาดดังนั้นวันนี้เราต้องติดตามดูท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมว่าจะฝ่าฝืนประกาศพรบฉุกเฉินหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ว่าตอนนี้หลายฝ่ายออกมาแสดงจุดยืนแล้วนะคะว่ายังคงเดินหน้าไปรวมตัวกันที่ราชประสงค์ตามที่มีการนัดหมายกันไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ นะครับ